นะว่าดูไทยรัฐทีวีข่าวเช้าหัวเขียวนี่แหละค่ะ
ท่านได้ตัวเลขไปก่อนเลยแล้วก็รีบซื้อทันแน่นอน

สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ขายแบบออนไลน์ดิจิทัลค่ะ

อาดออด เกลี้ยงแล้ว นะ คะ เก้าล้านกว่าใบนะคะ เกลี้ยงเลย เก้า ล้านกว่าใบ อะนะ
คือแค่วันแรกวันเดียวเนี่ยยอดขายเจ็ดล้านกว่าแล้ว
พอวันที่สองเนี่ยหมดเลยเอาออฟออเดอร์

แล้วล่าสุดน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ
เพราะว่างวดวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ย
ก็คือหลังสิบหกก็จะเป็นสิบหกสิงหาก็จะเป็นหนึ่งกันยาถูกไหม
คุณลวรนแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพากร
ท่านเป็นฐานะประธานคณะกรรมธิการสลากกินแบ่งรัฐบาล
ท่านบอกว่าได้เตรียมพิจารณาเพิ่ม
จำนวนสลากดิจิทัลกว่า หนึ่ง ล้านใบ

อยู่ที่ประมาณสิบล้านถึงสิบล้านห้าแสนใบ
เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนนะคะ
คุณลวรนบอกว่าการเพิ่มสลากดิจิทัล
จะพิจารณาเพิ่มแบบค่อยเป็นค่อยไป
งวดละ หนึ่งถึงสอง ล้านใบ
เพราะตั้งใจอยากให้มีสลากดิจิทัลเนี่ย
วางขายในระบบได้คือให้อยู่ยาวได้ถึง
ถึงสิบวันแต่ตอนนี้คือสองวันมันก็เกลี้ยงแล้วไง
ส่วนจะถึง ยี่สิบ ล้านใบภายในปีนี้หรือไม่
จะต้องพิจารณาปัจจัยอื่นอย่างรอบด้าน
ทั้งฝั่งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายด้วย
ขณะเดียวกันต้องให้ผู้ค้าสลากแบบระบบเดิม
มีเวลาปรับตัวจะได้อยู่ร่วมกันได้
ระหว่างผู้ค้าในระบบเก่ากับระบบใหม่
ก็คือระบบดิจิทัลนะคะ สลากราคา แปดสิบ บาท ครับ
ถามว่ามีเฉพาะในแอปพลิเคชันเป่าตังป่ะ
ไม่ค่ะที่สารากลางจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
คุณผู้ชมนี่คึกคักเป็นพิเศษ
ทางจังหวัดเนี่ยนำมาขายด้วยนะจ๊ะ
ในราคาใบละแปดสิบบาทปรากฏว่าประชาชนเนี่ย
ให้ความสนใจมาเข้าแถวรอซื้อกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการจัดแถวเป็นระบบระเบียบสองแถวค่ะ
จำกัดคนซื้อด้วยนะจำกัดจำนวนซื้อต่อหนึ่งคน
ซื้อได้สูงสุดคือหกใบเท่านั้นหนึ่งชั่วโมงพี่เบิร์ต

เกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย
สลากินแบ่งรัฐบาลขายหมดเกลี้ยงทั้งสองแผงเลยนะคะ
ปรากฏว่าคนที่มาช้าเนี่ยก็ซื้อไม่ทันอดไปนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าอาจจะต้องมีการเพิ่มหรือเปล่า
นะคะเดี๋ยวรอดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ